ไปดูความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่องนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงค่ะพาลูกฝาแฝดวัยเก้าขวบเป็นลูกสาว

พาไปหาคุณบินบรรลือฤทธิ์นะคะไปขอเงิน
บอกว่าอยากให้คุณบินช่วยเหลือหน่อยเพราะว่าไม่มีเงินตัดแว่นให้กับลูกสาวค่ะ
เนี่ยค่ะเช้าเมื่อวานนี้นะคะนางอุมาพรจำปาพนักงานขายนมเปรี้ยว
พาลูกสาวฝาแฝดวัยเก้าขวบน้องพลอยกับน้องแพร่ค่ะ

ก็พาไปพบคุณบินบรรลือฤทธิ์เลยบอกไปขอความช่วยเหลือหน่อยได้ไหม
แว่นน้องอะหัก แล้วก็ไม่มีเงินพอจะตัดแว่นใหม่ให้ลูก
นางอุมาพรบอกว่าที่บ้านฐานะยากจนค่ะ
สามีเนี่ยทิ้งไปตั้งแต่ลูกยังเล็กอยู่เลย
ทีนี้พอแว่นแตกเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องเอากาวติดไว้ชั่วคราวก่อนนะคะ

เพราะเธอบอกว่าไม่มีเงินตัดแว่นใหม่ให้ลูก
ใครก็ไม่ได้แม้แต่ญาติของตัวเองก็ไม่ยอมให้หยิบยืม
ลูกสาวสองคนตอนนี้เรียนอยู่ป๓แล้วนะคะ

ช่วยคุณแม่ขายนมเปรี้ยวเก็บเงินไปตัดแว่นใหม่
ก็ดูสิใส่ชุดพนักงานของยี่ห้อนม
เออแล้วคุณแม่บอกว่าคือไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้ว
ก็พอดีเห็นคุณบินนี่แหละเป็นที่พึ่ง
ก็เลยเผื่อว่าคุณบินจะสามารถช่วยลูกได้
แล้วทีนี้ หนูเคยไปถามแบบส่วนราชการอะไรเพราะบ้านหนูก็เช่าบ้านอยู่หนูเลี้ยงลูกคนเดียวค่ะ ก็ ไม่รู้จะอันนี้ไงก็เลยลองมาดูเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็ลองมาดูเผื่อ
เนี่ยคือเวลาคนมันทุกข์กันนะมันทุกข์จริงนะ
มันไม่รู้จะหันไปทางไหน มันมืดแปดด้านมันหาทางออกไม่ได้
พอนึกขึ้นมาได้คุณบิน ก็ลองดูอะ
คือก็อย่างที่เขาบอกว่ามันก็ไม่ได้เสียหาย
คือไม่ได้คาดหวังว่ามาแล้วต้องได้เลยแต่ก็ลองดูอะ

เดี๋ยวคุณบินจะช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายในการตัดแว่นตาให้
ก็มอบเงินให้น้องพลอยกับน้องแพร่คนละ สองพัน บาทนะ
น้องพลอยถามลุงบินว่าไงรู้ไหม
ลุงบินมีแบงค์ร้อยไหมคะ

แบงค์พันธุ์มันเยอะเกินไป

ดีใจนะคะที่ลุงให้เงินแต่ว่าหนึ่งพันมันเยอะมากเลย

ก็เลยพาน้องพลอยกับน้องแพร่ไปวัดสายตา
ตัดแว่นใหม่ราคาแว่นตกอันละสี่พันบาทนะคุณ

ส่วนใหญ่แว่นอะแพงเลนแหละไม่ได้แพง
แท่งเล่นนะฮะดูน้องเอากงเอากาวติดเอาไว้